ก่อเหตุเนี่ยไปตีเนียนเป็นลูกค้าไปในร้านทำทีเหมือนจะซื้อของ
สุดท้ายไปฉกเอาเงินจากต้นกระถิ่นไป แล้วแม่ค้าเนี่ย อ๋อ
แม่ค้าร้านส้มตำเนี่ยนะเขาก็แจ้งความเอา
สุดท้ายตำรวจไปจับได้แต่ว่าเงินนะสิ
โดนใช้ไปหมดแล้วอะคุณผู้ชมนี่ครับนี่คือแม่ค้าร้านส้มตำไก่ย่างครับ
ริมถนนเรียบทางรถไฟตรงข้ามแฟลต์ตำรวจรถไฟอุดรธานี
แม่ค้าเขาชื่อคุณนวรัตน์นะ เอาเนี่ยคลิปจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีหลังก่อเหตุขโมยเงินบนต้นกระถิ่น
ที่ตั้งให้คนมาทำบุญเวลาไปร้านของพี่ธวรัฐเขา
แล้วพี่นวรัฐบอกว่าหลังรู้ตัวว่าเงินกระถิ่นโดนขโมยไป
ให้สามีเนี่ยพยายามขี่ ขี่ รถไล่ ตามหาเลยนะวัดป่า ดงหนองตาลค่ะ
หาเท่าไหร่หาไม่เจอครับก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจมาช่วยจับด้วยนี่ต้นกระถิ่นต้นนี้
แล้วช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะ โอ้เจ้าหน้าที่เก่งจริงๆต้องชื่นชม
สามารถไปติดตามจับตัวคนร้ายมาได้ที่ห้องพักในตำบลสามพร้าวครับ
คนก่อเหตุชื่อว่าโดโด โดโดวรวิทย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
จับได้พร้อมของกลางเลยเป็นมอเตอร์ไซค์คันแดงๆที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ย
ส่วนเงินหรือโดโดบอกใช้หมดแล้ว โดโดอ้างว่าผมมาตกงานมา สี่ห้า เดือนแล้ว อืม
จากที่ทำงานโรงงานนะนะก็หันมาทำงานก่อสร้าง
แต่ช่วงนี้ไม่มีงานเลยไม่มีเงินซื้อข้าว
แล้วไหนจะนมอีกอะนมให้ลูกชายสองคนคนหนึ่งสี่ขวบอีกคนห้าขวบ
ไม่มีเงินซื้อนมซื้อข้าวเลยตอนเกิดเหตุเนี่ย
ผมไม่เห็นเงินบนต้นกระถิ่น ก็ตัดสินใจอะ เอาเว้ย
หยิบไปสองร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วก็มาถูกจับ อืมๆ
ทีนี้ก็ตัวเขาเองเนี่ยไปรับจ้างเกี่ยวข้าวได้เงินมาสี่ร้อย
ก็มารวมกับเงินที่ขโมยมาได้อีกสองร้อยแปดสิบ
เป็นหกร้อยแปดสิบเอา ไปทำอะไรเอาไปทำอะไรบ้าง อ่า
ซื้อข้าวสาร อ่าสงสารสงสารอะแล้วซื้ออะไร
ซื้อนมก็มีลูกไงซื้อนม สงสารสงสารละ
แถมยาบ้ามาเสพด้วยยาบ้าเม็ดนึง โอ้โหเนี่ย
ยกมือไหว้ร้องไห้ขอโทษกับสังคมและเจ้าของร้านส้มตำ

เขามาเฮ็ดบุญโตไปเฮ็ดจัง ซื้อข้าวโลนึงครับ แล้วก็ ได้ซื้อนมให้ลูกบ่
ที่เหลือซื้อนมผมขอโทษนะครับผมขอโทษ ผมขอโทษ อืม
คุณผู้ชมเห็นแล้วเห็นใจเขาไหมหรือว่าก็สมควรแล้วล่ะ
มันต้องแยกกันนะ เออต้องแยกกันนะ
คือเข้าใจว่ามีภาระต้องเลี้ยงลูก ตกงานอีกแต่ว่าใช่เออ
นมซื้อข้าวยังพอเข้าใจได้แต่เสพยาเนี่ย
ซื้อยาบ้ามาเสพแถมเงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองด้วย

ใช้ยานผ่านะในการพาทรัพย์นั้นหลบหนี
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมายครับ